มีอีกหนึ่งอุบัติเหตุนะคะที่จังหวัดสระบุรีเป็นอุบัติเหตุรถตู้ไปเสียหลักชนเสาไฟฟ้า
แล้วก็ตกร่องน้ำข้างทางทำให้มีผู้บาดเจ็บสองคนค่ะ
ทางกู้ภัยก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างเนี่ยเข้าไปช่วยตัดแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ติดตามอุบัติเหตุนี้พร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆจากรายงานนี้
ค่ะ กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสองคน
ออกจากรถตู้สีเทาขาวหลังเสียหลักชนเสาไฟฟ้าและตกร่องน้ำ
ริมถนนสายท่าลานห้วยบงในพื้นที่หมู่ห้าตำบลบ้านยางอำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรี
โดยใช้เวลานานกว่าครึ่งชั่วโมงจึงสามารถนำตัวผู้บาดเจ็บออกมาได้สำเร็จ

หนีบช่วงขาเลยออกไม่ได้

คือน่าจะหลบอะไรสักอย่างครับ
หรือหลับในผมไม่มั่นใจครับ
รถตู้คันนี้เป็นรถขายของมือสองแถวตลาดนัดในตัวเมืองสระบุรี
ซึ่งเจ้าหน้าที่รอให้ผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้นจึงจะสอบปากคำอีกครั้ง
ที่จังหวัดนนทบุรีเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกสิบล้อพุ่งชนท้ายรถประจำทางสายปากเกร็ดรังสิต
ริมถนนติวานนท์จังหวัดนนทบุรี
เนื่องจากรถประจำทางไม่สามารถจอดชิดขอบทาง

คนขับรถประจำทางเล่าว่าก่อนเกิดเหตุ

แต่มีรถเก๋งจอดขวางป้ายประจำทาง

ทำให้ถูกรถบรรทุกพุ่งชนเข้าที่ท้ายอย่างจัง

ขับรถมาจากบางนาเพื่อไปส่งแถวถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ด
โดยก่อนเกิดเหตุมีรถบรรทุกดินขับนำหน้าอยู่หนึ่งคัน

ขี่รถตามตูดรถสิบล้อดินมา
รถเมย์น่าจะนำหน้ารถสิบล้อดิน
แล้วทีนี้รถเมย์ก็น่าจะเข้าไปจอด

ผมแงะมองกระจกขวาเพื่อที่จะออกเหมือนกัน

ผมแงะมาอีกทีก็ ชนแล้ว
นี่เป็นวินาทีที่รถจักรยานยนต์พุ่งชนรถจักรยานยนต์ส่งอาหาร
กลางสามแยกถนนรณชัยชาญยุทธ์

ทำให้มีผู้บาดเจ็บสองคนเป็นชายอายุสิบหกปี

ฉีกขาดที่บริเวณนิ้วชี้และนิ้วกลางมือข้างขวา
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
ส่วนคนขับขี่รถจักรยานยนต์ส่งอาหาร
จอดรถลงมาดูแต่ขอไปส่งอาหารให้ลูกค้าก่อน
จึงจะกลับมาเจรจาในภายหลัง
มันมีรถยนต์ขับมาแล้วมีแก๊ปอยู่ด้านหลังเขา

เขาปาดแล้วมาชนท้ายเรา

เขาก็เลี้ยวไปทางขวา

ทั้งนี้พนักงานสอบสวนสพเมืองร้อยเอ็ด

และเตรียมเรียกคนขับรถส่งอาหารมาสอบปากคำ